เพราะว่ามีเหตุเรือประมงอับปาง
คลื่นแรงแล้วก็ซัดเข้าหาเรือจนกระทั่งเรือจม

ชาวประมงที่อยู่บนเรือตกลงไปในทะเล
ลอยคอตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
จนเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ
รวมไตเรือเจ็ดคนนะลอยคออยู่กลางทะเล

โอ้โหนี่แล้วมันเวิ้งว้างแบบนี้เขาอยู่อย่างนี้ทั้งคืน

เพราะเรือประมงล่มตั้งแต่สามทุ่ม

เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์

หลังจากที่เรือประมงชื่อโชคมนัสนัน๑
ขนาดเก้าตันคลอสอับปลางกลางทะเลนะครับ
แล้วก็จมลงใต้น้ำตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืนนี้

เจ้าหน้าที่นำเรือต่อสองสองเจ็ดออกให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็สามารถนำมาส่งขึ้นฝั่ง
ปลอดภัยทั้งหมดคุณ ทั้งเจ็ดคนฮะถามว่าเมื่อคืนนี้อยู่กันยังไงคุณ
คือต้องเกาะแหละฮะเกาะอะไรที่มันลอยอยู่ได้นะคุณนะ
คือในส่วนของเรือประมงมันก็มีบางส่วนที่มันลอยน้ำได้
เขาก็เลยเกาะแบบนั้นกันอยู่ทั้งคืนนะครับ

ไตเรือโชคมนัสนันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเจอพายุคลื่นลมแรงและฝนตกหนัก
เขาจอดเรือทอดสมออยู่นะ
ทอดสมออยู่นิ่งในทะเลใกล้กับเกาะไม้สีเล็ก
ขณะที่ลูกเรือกำลังนอนหลับนะครับ
อยู่น้ำได้ทะลักเข้ามาในเรือ
ซึ่งคาดว่าเหตุมาจากใดปั๊มน้ำไม่ทำงานครับ
จนทำให้เรือจมลงสู่ก้นทะเลในที่สุด

ทุกคนอาศัยจังหวะช่วงสั้นนะครับ
ในการกระโดดลงมาบางคนรีบคว้าโทรศัพท์
โดยเฉพาะไตเรือคุณยังมีสติมากนะฮะ
คว้าโทรศัพท์โทรขอความช่วยเหลือแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้

ใช่ครับจากนั้นทุกคนก็ว่ายน้ำเกาะทุ่น

แล้วก็ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่นะฮะ โอ้โหค่ะ เข้าอย่างไวมากเลยครับ คลื่นใหญ่ครับ คลื่นใหญ่ไหมครับ อ๋อแล้วทำไมถึงออกไปฮะ ก็ตอนแรกมันก็คลื่นไม่เยอะแต่ออกไปถึงตรงครับแล้ววันนี้ เขากำลังนอนกันแล้วเปิดมาน้ำมันเข้าแล้วน้ำเข้ามา เกือบครึ่งลำแล้ว โอ้โหเนี่ยแหละฮะ

แล้วก็เกาะกันเป็นแพร่แบบเมื่อกี้

จริงคุณผู้ชมที่ไปพักผ่อนก็สำรวจให้ดีนะคะ

เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้หยุดยาวๆแบบนี้นะคะเพราะว่า